จบลงไปแล้วกับการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีทั้งหมดเก้าคนตลอดสี่วันที่ผ่านมา
จบไปเมื่อคืนตอนสักห้าทุ่มกว่านะครับ
ก็ดุเดือดนะฮะส่วนวันนี้เดี๋ยวจะมีการลงมติกันสิบโมงครึ่ง

บรรยากาศเมื่อวานคุณผู้ชมวันสุดท้ายก็เข้มข้นเหมือนทุกวันที่ผ่านมานะครับ
โดยฝ่ายค้านก็มุ่งประเด็นไปที่เรื่องของการแต่งตั้งโยกย้าย
แบ่งแยกประชาชนให้มีความขัดแย้งกัน
รวมไปถึงความไม่ชอบมาพากลในการจัดซื้อรถบัส สี่ร้อยยี่สิบเก้า คัน
มูลค่าสูงถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาททีเดียวของกระทรวงกลาโหม
ก็มีการไปซอยเป็นล็อตเล็กต่างแล้วก็มีบริษัท
เขาบอกว่ามีบริษัทสามีภรรยาคู่นึงไปเป็นคู่แข่งกันเปรียบเทียบกันแค่นี้
เหมือนเป็นการล็อกสเปคอะไรประมาณนี้นะฮะ
ฟังบรรยากาศในช่วงนี้หน่อยครับ คู่เทียบการหัวประมูล เทียบยังไงก็แล้วแต่กี่ครั้งกี่หนก็แล้วแต่สุดท้ายไอ้บริษัทผัวเมียนี้ก็เข้าวินไปเทียบสองบริษัทสุดท้าย ผัวเทียบเมียเมียเทียบผัว ในส่วนของหลัก
ฐานของท่านนั้น ผมก็เห็นมีใบเสร็จเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันมันใช่ใบเสร็จหรือเปล่า มันถูกต้องหรือไม่ตามกฎหมายรับรองหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็กราบเรียนประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ
ถ้าเรายังอ้างกันอยู่แบบนี้มันก็วุ่นวายไปทั้งหมด

เสียเงินเสียทอง ทั้งท่านรองนายกท่านผมก็เคยบอกแล้ว
นะก็ขอให้มาที่ผมเลยก็ได้ท่านรองยกก็ได้สมัยนั้น
ก็ไม่เห็นมีใครเข้ามาร้องเรียนแต่มีการพูดจาภายนอก
ข้างในสภาเห็นบรรยากาศแบบนี้ข้างนอกก็ไม่ได้ต่างกันนะคะ

เขารวมตัวทำกิจกรรมการอภิปรายนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนเก้ารัฐมนตรี
ซึ่งก็มีกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ
สุดท้ายมายุติการชุมนุมแล้วก็แยกย้ายกันกลับตอนประมาณนักสี่ทุ่มสิบห้า
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะนัดรวมตัวกันใหม่ค่ะ
บ่ายสามโมงที่แยกเกียรติกายเหมือนเดิม
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยโตโต้หัวหน้ากาดอาสาวีโว่เนี่ยนะคะ
ก็ขึ้นเวทีประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
ให้ราศดรนำแผงเหล็กมาปิดถนนสามเศษอีกสองช่องที่เหลือ
เพื่อเป็นพื้นที่ชุมนุมให้ปักหลักค้างคืนเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็เลยทำให้พลตำรวจโทษพระขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยต้องไปเจรจาว่าไม่ได้นะ
เอามาปิดกั้นแบบนี้ไม่ได้จะต้องเปิดเส้นทางเหมือนเดิม
พร้อมกับขอให้กลับไปอยู่ในจุดที่มีการขอเอาไว้ก่อนหน้านี้
แล้วก็ต้องยุติในเวลาสี่ทุ่มตามที่ตกลง
ทีนี้พอถึงตอนช่วงประมาณสี่ทุ่มเนี่ยก็เริ่มเก็บ
แล้วก็แยกย้ายกันตอนสี่ทุ่มสิบห้านะคะ
ทีนี้ช่วงเวลาต่อมานะคะหลายคนโดยเฉพาะใครที่
จะเดินทางไปแถวสนามหลวงเนี่ยคิดว่าเอ๊ะเอาแถว
วันนี้ณวันนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไร

เจ้าหน้าที่เอาตู้คอนเทนเนอร์และลวดหนามมาวางกั้นประตู
เข้าสนามหลวงฝั่งถนนหน้าพระธาตุ
ตรงข้ามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
ลักษณะวางปิดเป็นแนวยาวแล้วก็ผ่ากลางสนามหลวง

ไม่สามารถใช้พื้นที่สนามหลวงได้นะคะ
และช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ก็ปิดการจราจร
บนถนนราชดำเนินหน้าสารดีกาด้วย
ส่วนที่อนุสาวรีประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลาง
ไม่มีการนำตู้คอนเทนเนอร์มาวางนะคะ
หรือว่ามีการปิดการจราจรแต่อย่างใดเพราะฉะนั้น
ถนนราชดำเนินกลางใช้ได้นะคะ
แต่มีการจัดวางต้นไม้และล้อมรั้วเหล็กเท่านั้นเองค่ะ

โมงครึ่งกับการลงคะแนนนะครับ ค่ะ